มีเรื่องอยู่หนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นความแค้นฝังใจที่ทำให้เขากระทำการที่ไม่สมควรเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นความคิดน้อยในการเล่นโลกโซเชียลด้วย
ถูกต้องเหมือนเหมือนไม่ได้ตามข่าวอะค่ะ
คือทำเองแล้วโพสต์เองและทุกอย่างมันก็กลายเป็นหลักฐานมัดตัวเองคุณผู้ชม
เหตุการณ์คือหนุ่มขับรถฉุกเฉินไปเจอคู่อริเก่า
ซึ่งเป็นคนเจ็บที่เขาขับพาไปส่งโรงพยาบาล
โกรธขับช้าหวังให้ตายกลางทาง
นี่คือคุณอย่างนี้พยายามฆ่าไหมอะ
นั่นสิครับเหตุผลมันเล็กนิดเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวอ่านให้ฟัง

อ่านะฮะที่นี่นครนายกอันนี้เป็นชื่อเฟซบุ๊กอันนี้นะครับ

เขามาทำงานที่โรงพยาบาลนะฮะ
เราเนี่ยขายสับปะรดปอกแถววัดทองย้อย
แล้ววันหนึ่งก็มีพวกกรรมการวัดเนี่ยเดินมาดูสถานที่
เพื่อเตรียมจัดงานจัดล็อกขายของภายในวัดแล้ววันหนึ่ง
หนึ่งในนั้นก็เป็นแกวงเล็บคนเจ็บแกมาถึงร้านฉันหยิบ
สับปะรดกินหนึ่งถุงฉันขายยี่สิบบาทแต่มีป้ายสิบบาทที่
ปักในตะกร้าซึ่งใส่สับปะรดแบบหัวไว้แกถามว่ากี่
บาทฉันบอกไปว่ายี่สิบบาทก็เล่าให้ฟังนะฮะก่อนที่จะ
โดนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย ผู้โพสต์บอกว่าจำฝังใจมา
จนถึงวันนี้ แล้ววันที่แกโดนรถชนนอนปางตายฉันไม่ได้
แกล้งนะที่ขับไม่เกินแปดสิบเพราะกระทรวงสั่งมาแล้วก็
ไม่ผิดถ้าจะขับ ห้าสิบถึงหกสิบ เพราะไม่เกิน แปดสิบ ขอ
ให้ตายอย่างสงบนะพร้อมติดแฮสแท็กว่าไม่ได้จำแต่ไม่
เคยลืมว่าใครทำอะไรกับตนไว้ โอ้โห ตอนนี้ค่ะทั้ง
โลกก็จะได้จำเลยค่ะว่าคุณเป็นคนแบบไหน แล้วคุณไป
โพสต์แบบนี้ด้วยอะ คือหนึ่งแยกก่อนนะหน้าที่จัญญา
หมอเนี่ยต่อให้เป็นผู้ก่อการร้ายถ้าเขาบาดเจ็บ
มาที่โรงพยาบาลก็ต้องรักษานะเพราะนั่นคือ จรรยาบรรณอืม
ครับแล้วจัญญาบันของคุณคืออะไร ถูกต้องนะซึ่งซึ่ง
เพจนี้ที่นี่นครนายกเขาเป็นเพจที่เขาไปเอา
ข้อความของคนโพสต์เนี่ยมาแล้วแอดมินเพจก็บอกว่าเจ้า
ของโพสต์เนี่ยเป็นบุคลากรของโรงพยาบาลแล้วขณะนั้นเนี่ย
คนเจ็บที่เขาพูดถึงอาการสาหัสมากสาหัสมากนะครับ
โดยหลังโพสต์ได้ถูกแชร์ไปหลายคนก็เข้าไปโอ้โห วิจารณ์ยับ
เยินครับโดยเฉพาะเรื่องของจัญญบันในวิชาชีพซึ่งคุณเป็น
บุคลากรของโรงพยาบาลเขาจะตายอยู่แล้วอะ ทำไมทำแบบนี้
อืมแล้วสงสัยว่ามันแค่เงินสิบบาททำไมถึงต้องจองเวร
จองกรรมกันขนาดนี้เลยหรือนะซึ่งมีคนเข้าไปแสดง
ความเห็นว่าน่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่าเข้าใจ
ว่าน่าจะเจ็บใจที่โดนเหยียดหยามมากกว่าด้วยถ้อยคำที่
หยาบคายมากกว่าเงินแค่สิบบาทนะฮะขณะที่บางคนก็โมโห
นะถึงกับไล่ให้กลับไปขายสับปะรดเหมือนเดิมเพราะว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยมันชีวิตคนน่ะนะฮะขณะเดียวกันก็มีคนไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเจ้าของโพสต์เนี่ยเป็นคนขับรถของโรงพยาบาลบ้านนาจังหวัดนครนายกส่วนคนเจ็บเนี่ยเขา
รถยนต์คือถูกรถชนเป็นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าซึ่งล่าสุดอาการสาหัสกระโหลกร้าวแล้วก็ยังไม่ได้สติเลยนะครับ
กระทั่งในเวลาต่อมาเพจที่นี่นครนายกอัปเดตว่า
เจ้าของโพสต์เนี่ยได้ลาออกจากหน่วยงานแล้ว
พร้อมกับแนบข้อความสนทนาที่เจ้าตัวเอ่ยขอโทษครอบครัวของคนเจ็บ

พร้อมกับใบลาออกจากงานเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่เขาตอบที่คนเข้ามาคอมเมนต์
ผมลาออกจากงานแล้วครับแสดงความรับผิดชอบนะครับ
แต่ว่าคือตอนทำอย่างที่บอกว่าเราขาดสติ
บางทีมันโกรธแค้นจนเกินไปทุกอย่างมันบังตาแล้วก็

คือถ้าเกิดว่าเขามีเหตุการณ์สภาพป่วยวิกฤตแล้วร้ายแรงขึ้นมา

สมมุติว่าถ้าเกิดเขาไม่รอดอย่างนี้แล้วคุณจะทำยังไงถูกไหม
เพราะว่าส่วนหนึ่งคุณเจตนาคุณมันเหมือนชัดเจนอะ

อันนี้การก็ยังคงโคม่าอยู่นะครับ